ไปดูเรื่องนี้กันต่อค่ะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกล้องวงจรปิดเป็นวินาทีที่วัยรุ่นเนี่ย
ไล่ยิงรถเก๋งคันหนึ่งนะคะรถเก๋งสีดำหลังจากที่มีการขับชนกันที่หน้าปากซอย
ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครกล้าช่วยค่ะกลัวโดนลูกหลงค่ะ
อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอามาลงเอาไว้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นการไล่ตีไล่ยิงกันนะคะ คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองจอกนะคะวันนี้เนี่ยคุณจ๋าแจ่มศรีลงพื้นที่ไปซอยเลียบวารียี่สิบเอ็ดที่แขวงโคกแฝด หนองจอกกรุงเทพเป็นจุดเกิดเหตุค่ะที่มีการไล่ยิงรถเก๋ง
คันสีดำที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละค่ะหลังจากที่มีการชนกันหน้าปากซอยแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพตอนที่รถเก๋งขับออกไปหน้าปากซอยก็จะมีวัยรุ่น ขับมอเตอร์ไซค์สามคันย้อนสอนมานะมาชนกับรถเก๋งคันนี้แล้วก็เกิดการไล่ยิงรถคันสีดำไปภายในซอยนี่แหละค่ะ ไครับ ล่มาเลยนะคะ แล้วถ้าไปดูอีกตัวหนึ่งที่ทีมข่าวได้มานะคะ
จรปิดก็คือหน้าร้านขายยางรถยนต์ของชาวบ้าน เดี๋ยวเราจะเห็นเนี่ยค่ะช่วงจังหวะที่รถเก๋งคันสีดำถอยถอยหนี แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ขับตามไป ขับตามไปแล้วก็ยิงปืนไล่ตามไปด้วย
โอ้โหนี่คือเหตุการณ์จริงในซอยค่ะ
ทีมข่าวคุยกับคุณประทวนละอศรีอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นเนี่ย
เขากับเพื่อนก็นั่งอยู่หน้าร้านนี่แหละค่ะแล้วรถเก่งคันสีดำขับออกมาจากซอย
หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นขับตามหลังกันมาเก้าคนมอเตอร์ไซค์สามคัน
ก็ขี่รถย้อนสอนเข้ามาในซอยกระทันหันทำให้รถเก๋งเนี่ยขับพุ่งชนใส่คันที่สอง
หลังจากนั้นรถเก๋งก็ถอยหนีไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ
วัยรุ่นสามคันชักปืนออกมายิงใส่รถห้านัดแล้วขี่ไล่ตามรถเก่งคันนี้เข้าไปในซอย
ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปแทรกแซงเข้าไปช่วยห้ามเพราะว่ามีปืนไง
ก็กลัวโดนลูกหลงนะคะบรรยากาศก็ชุนละมุนด้วยก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้นะคะ
เขาเองคุณประทวงก็บอกก็เพิ่งเจอแบบนี้แหละค่ะเป็นครั้งแรก
แต่ว่ามันอุกอาจมากจริงเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ที่คนอาศัยอยู่เยอะ
แล้วก็เป็นที่สาธารณะด้วยค่ะ
มีน้องวัยรุ่นประมาณสามคันก็เก้าคนได้ขับรถย้อนสอนมา
รถเก๋งออกมาก็คือมาเจอตรงนี้ได้ชนก็คือชนแรงมากครับ
แล้วก็พอชนปุ๊บรถเก่งก็ถอยหลังหนี
น้องวัยรุ่นก็อารมณ์ร้อนก็เลยขับไล่ยิง ตามไล่ยิงยิงไปประมาณห้านัดนะครับ

เพราะว่าเป็นการชนก็จะเข้าไปช่วยแต่ว่าน้องเขามีปืนมาก็เลยต่างคนต่างไป
ไม่มีใครกล้าเข้าไปครับเพราะกลัวจะโดนลูกหลง